กูพูดใหม่ เสียตังค์กี่ปีกี่ล้าน ไอ้ ไอ้ฝีมือมึงนั่นแหละ ไอ้โดดให้ดูก่อน โดน โดน
ดูก่อน โดนให้ดูก่อน เดิน เดิน
ไอ้พี่เค้าเสียตัวตัวมึงน่ะ

ไอ้พี่ดูให้ดูก่อน

ประโยคที่ผมใช้ คำที่ผมใช้
เป็นคำท้า เพราะบริบ
ทย์คือการท้าทาย และ

ถูกกักอยู่ในรัฐสภา เกือบ
ชั่วโมง คนกักผมอยู่ใน

ก็คือพวกอนาธิปไตย

ชาธิปไตย ด้วยวิ

ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้

ที่แล้ว และก็พอกัน
ทั้งคู่ ผมปฏิเส
ม็อบทุกรูปแบบ ไม่

ม็อบเหลืองม็อบแดง

ชื่อไหนกปปส.
ม็อบปลดแอกเยาวชนปลดแอกคณะราษฎรหกสาม ไทยภักดี คุณจะมาแนวไหนเนี่ยผมบอกคำเดียว ว่า
ปรมาจารย์โบบิไม่เอา ชัดเจนไหม ผมไม่เอาม็อบ
โดด โดดให้ดูก่อน โดด โดดให้ดูก่อน โดด